เหตุนี้เกิดขึ้นกับรถเป็นรถพ่วงรถใหญ่รถบรรทุกเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะคือเขายูเทิร์นมาพอยูเทิร์นมาเสร็จแล้วรถบรรทุกใหญ่คันนี้
ก็จอดซ้ายนะครับพอจอดซ้ายหลังจากนั้นมันเริ่มมีไฟอะ
ลุกขึ้นมาใต้ท้องรถแล้วหลังจากนั้นห้ามกระพริบตาเลยนะคะ
ดูดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับล้อค่ะ
คุณสืบสกุลคือพอมันบุ้มขึ้นมาเนี่ยควันดำแล้วล้อมันกระเด็นลอยเลยค่ะ

นี่จังหวะแรกที่รถบรรทุกพ่วงคันนี้เนี่ย

แต่ดูให้ดีนะฮะว่าเริ่มมีควันออกแล้ว

ชาวบ้านชาวช่องก็เริ่มโอ้โหตกใจแล้ว

สงสัยว่าเอ๊ะคนขับรถเขารู้ตัวไหม
แล้วจอดอยู่ตรงนั้นนะคะพอจอดอยู่ตรงนั้นล้อมันหลุดมาแล้วใช่ไหม
พอล้อมันหลุดมาแล้วเริ่มมีไฟลุกขึ้นมา
ทีนี้คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็กลัวเหตุแบบเออ

เขารีบเอาน้ำมาสาดรวมถึงคนขับก็ลงมาด้วยนะ

เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนว่าถอดล้อออกมาแล้วก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะ
แต่สักพักหนึ่งไอ้ล้อที่มันวางอยู่นิ่งเนี่ย
อยู่มันระเบิดขึ้นด้วยตัวเองนะคุณ

แล้วคือมันเห็นลอยขึ้นไปสูงเหนือรถพ่วงอีกนะคะ
ทีนี้คนโพสต์เขาก็บอกนะบอกว่าคนเจ็บเนี่ย

เราชี้ลูกศรเขียวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ

ซึ่งตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าความเสียหายเนี่ยสะเก็ดสะเก็ดต่าง
มันกระเด็นใส่เขาเป็นแผลเป็นแผลช้ำเลย
ชาวเน็ตเขาก็ถามแหละว่าล้อนั้นมันลอยไปไหน
มีคนมาบอกนะว่าลอยเข้าร้านยาง
ร้านยางอยู่ตรงนั้นพอดีคือทะลุหลังคาลงมา
คุณลองคิดดูนะถ้าสมมุติว่ามันออกข้าง
มันออกข้างจะเป็นยังไงใช่ค่ะ

ควรจะถอยออกมาห่างเลยถอยมาไกลเลย

ถ้าเกิดเอาน้ำไปดับอันตรายมาก
แล้วสาเหตุจากที่ยางระเบิดน่าจะเกิดจากความร้อนนะคะ
คือยางมันก็เสียดสีกับพื้นถนนระหว่างใช้งาน
จริงพวกนี้ต้องเปลี่ยนยางแบบต้องไปตรวจเช็คสม่ำเสมอนะ
นะครับเหตุระทึกจริงนะคุณผู้ชมฮะ